มีกลุ่มคนร้ายชายหญิงสามคนนะคะใช้ปืนขู่ที่จะจี้ชิงทรัพย์
ซึ่งเป็นแม่ของอายการจังหวัดขอนแก่นขณะที่ยืนรอรถเมย์อยู่หน้าหมู่บ้าน
ถนนรังสิตนครนายกนะคะได้ทรัพย์สินไปกว่าหนึ่งแสนบาทค่ะ
ร้อยตำรวจเอกสมไทยองค์อาจร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
พร้อมเจ้าหน้าที่สายตรวจเข้าตรวจสอบบริเวณหน้าหมู่บ้านศรีวลีหนึ่ง
ถนนรังสิตนครนายกตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรี
หลังเกิดเหตุคนร้ายใช้ปืนขู่จี้ชิงทรัพย์นางสมรักเกรดชาญชัยอายุ ห้าสิบแปด ปีนะคะ
ซึ่งเป็นแม่ของอายการจังหวัดขอนแก่น ผู้เสียหายให้การว่าขณะที่ยืนรอรถประจำทาง
เพื่อโดยสารไปทำกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลสิริราชมีคนร้ายสามคนค่ะ
เป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดใกล้ใกล้นะคะ
ก่อนที่คนร้ายจะที่นั่งอยู่ด้านหลังนะคะจะลงมาจากรถ
และชักปืนออกมาขู่ให้ส่งกระเป๋าให้คนร้าย
และด้วยความตกใจค่ะก็เลยโยนกระเป๋าสะพายทิ้งข้างคลอง
แต่ว่าคนร้ายวิ่งไปเก็บและซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ในกระเป๋าใบนี้มีเงินสด สามหมื่น บาท
กำไรทองคำหนักสองบาทหนึ่งวง
แหวนทองคำสามวงและโทรศัพท์มือถือนะคะ
เมื่อได้สติค่ะจึงเป่านกหวีดให้คนช่วย
แต่ว่าบริเวณดังกล่าวไม่มีประชาชนเดินผ่านไปมานะคะ
เบื้องต้นตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ